ตอนนี้นะครับล่าสุดนะครับก็คือการรอนะครับ
นะครับ ของปอพนะครับ มาโปรยสารเคมี

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ถอนกำลังออกมาแล้วนะครับ
มาดูกันครับ ดูแนวเพลิงดูแนวควันนะครับ
ชมโอ้โห เห็นได้ไกลมากครับจากในใจกลางกรุงเทพ
ก็สามารถเห็นได้นะครับจากตึกบนตึกสูงๆ โซน
บางนาโซนพระรามสามสามารถมองเห็นได้ครับ

สามารถเห็นกลุ่มควันได้เลยนะครับ ราบครับราบ

โอมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมประชุมทีว่า

ประสานตรงนี้ก่อน ตอนนี้

แต่ตอนนี้นะครับ

เราป่ามันก็ไหม้ป่าไปเรื่อย มันสร้างมลพิษใช่
ตัดก่อนดีกว่าถ้ากองนี้ก็ยังดี กองนี้ผมว่าสี่กองเดียวเนี่ย ทั้งหมดนี้

เปลวไฟยังคง

ผู้ชม ดูข้างในตรงนั้น

ส่วนตัวนะครับ

ด้านข้างครับท่านผู้ชม ลม

ลมมาตลอดครับ สวัสดีท่าน

นะครับจาก คุณผู้ชมทุก
ท่านนะครับ ก็ไม่รู้ไม่ได้ไป ขอบคุณครับขอบ
คุณกำลังใจนะครับ

ตอนนี้ ยังควบคุมเพลิงไม่

อ่าสิบลิตรเอ้ยสิบตันนะครับ
อยู่สองถังนะครับ ซึ่งคาด

ตอนนี้ระหว่างกองไฟกับ

และยังไม่ทราบว่า มี แนวนะครับ
อ่าเขาเรียกถังอะไรอะ มีถัง
บรรจุ สารเคมีที่

ตอนนี้นะครับ

แต่ยิงโฟมชุดแรก

เข้าไปแล้วครับ
ชุดใหม่ครับดับเพลิงก่อนนะครับ
รอรอ เพื่อรอ เฮลิคอป

บินมานะครับ

ครับตอนนี้สุดจริงๆครับ

ท่านผู้ชม ตรงนู้นคือกองใหญ่

นะครับท่านผู้ชม อยู่ดีๆทั้ง

ตอนนี้แบตเหลือสิบสี่แล้วครับ

ไฟฟ้าบริเวณนี้ถูกตัด

เสาฟงเสาไฟเละไปหมดครับ

หมดเลยครับ เห็นไหมครับ

รถบรรทุก เละครับ

มานี่หมดเลยมานี่หมดเลย ยังไม่สำคัญยังไม่
พี่ครับพี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะประสานกับทางนี้ให้ ให้ให้ออกมาก่อน
เราจุด ไว้ให้บ้างนะ ให้หมด ที่เอาไปสอนนักศึกษา

ด้วย ไม่มี ถ้ามีพี่ก็หาเครื่องขยายเสียงมาประกาศอะผมไม่รู้
มันมีทีมกู้ภัยฝั่งนู้นด้วยนะ ตรงมุมนู้นมีอยู่
ไปถึงนู่นแล้วแต่ว่ายังไม่ถึง ไม่มีจะไป มีทางแยกไหม ซึ่ง ไม่อาจจะ
ได้เห็นภาพชมวินาทีที่ฮอมานะครับตอนนี้
แบตเตอรี่ กำลังหมดแล้วนะครับ
งั้นแอดมินนะครับขออนุญาตท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ส่วน อื่นเดี๋ยว ถ้า แอดมินพร้อมยังไงเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์สดใหม่อีกครั้งนะครับ